อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ท่านก็มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
คือการตั้งจุดตรวจจุดสกัดควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เฉพาะกรุงเทพมหานครเดิมทีเดียวคือเที่ยงคืน ยี่สิบห้า มีนาคมตั้ง เจ็ด จุด
วันนี้เพิ่มอีกห้าจุดกลายเป็นสิบสองจุด
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมทั่วประเทศเนี่ยสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุด
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เริ่มที่แรกนี่ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศการตั้งจุดตรวจจุดคัดกรอง
คุมเข้มการเข้าออกนอกพื้นที่

หลังจากที่มีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินแล้ว
มาตรการของเคอร์ฟิลล์ซึ่งเป็นมาตรการย่อยในพรกรใหญ่
ฉบับนี้ยังไม่มีการถูกประกาศใช้

การห้ามออกจากบ้านยังไม่ประกาศใช้
แต่ตอนนี้ตำรวจจำเป็นต้องตั้งด่านตรวจด่านสกัด
ตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยฝ่ายปกครองเอ่ยเขาร่วมด้วยช่วยกัน
จำเป็นต้องตั้งด่านเพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการเข้าออกหรือข้ามจังหวัดมากขึ้น
อันนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าท่านผ่านด่านท่านให้ความร่วมมือกับตำรวจ
เพราะตำรวจเขาต้องมีการยิงนะคะไม่ใช่ยิงปืนนะยิงเครื่อง ตรวจวัดอุณหภูมิแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเจอใครที่มีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ด องศา
ก็ต้องถูกส่งตัวไปรักษาต่อนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
อีกหนึ่งจุดค่ะ ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีคุณคะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะ
เนี่ย พอไปสำรวจตรวจสอบปรากฏว่ามีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก
เดินทางออกสู่ต่างจังหวัดมุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ชนบุรี
มีการเช่ารถเหมาลำเนี่ย
ทั้งแท็กซี่ ทั้งรถตู้รถบัตรเช่าเหมาคันเลยนะคะ
เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาหลังจากที่นายจ้างค่ะ
ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลสั่งหยุดงานชั่วคราว
ตามมาตรการปิดเมืองฝ่าวิกฤตโรคโควิดนะคะ
หลายคนก็บอกว่าอยากเดินทางกลับภูมิลำเนา
กลับไปที่บ้านของตัวเองได้มีถือโอกาสพักผ่อนด้วย
แต่ทีนี้ตรงจุดนี้ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
บริเวณทางทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชศรีมา
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งสามสามหลายคนบอกว่าตกใจเลยค่ะ
เพราะตอนที่มีการตั้งจุดตรวจไปพบนักศึกษาชาวจีน
เหมารถแท็กซี่มาหาเพื่อนในเขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
หลายคนหวัดภาวะอย่างที่เราทราบกันว่า
กำเนิดของโรคมาจากประเทศจีนอูฮันถูกไหม
เท่านั้นแหละค่ะตำรวจก็เลยซักประวัติที่สุดแล้ว
ทราบว่านักศึกษากลุ่มนี้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในกรุงเทพแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทยนานกว่าหนึ่งปีแล้ว
นานกว่าหนึ่งปีแล้วก็เลยปล่อยตัวไปนะคะ
อันนี้จบที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ต่อเนื่องลงใต้ไปที่ อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ
ตำรวจสพโคกลอยค่ะก็ต้องทำงานอย่างหนักนะคะ
ฝ่ายปกครองด้วยแล้วก็ทหารด้วยนะคะ

ปืนที่ว่าเนี่ยคือเทอร์โมมิเตอร์
ไว้วัดอุณหภูมิตามร่างกายของประชาชน

นี่เปิดหมวกกันน็อกวัดเลยครับ
คุณตำรวจครับพี่ฝ่ายปกครองครับ
นี่มีการยกไม้ยกมือด้วยน่ารักค่ะ

เป็นภาพบรรยากาศที่หลายคนให้ความร่วมมือนะคะ